โอ้ย ตายตาย

ประกาศเตือนเลยมาแล้วพี่น้อง
โอ้ดู สินะ ฝนถล่มดินไหลฮะ

นี่คือสำนักสงฆ์บางทองครับที่กระทู้ภูเก็ต
น้ำจากภูเขาลงมาสีแดงคลักเลย
ดินโครนไหลลงมาในพื้นที่สำนักสงฆ์ครับ

เหตุเกิดช่วงสายของวันนี้เองนะครับขณะที่อำเภอถลางฝนก็กระหน่ำตั้งแต่เช้าประกอบกับ
บริเวณทางเข้าหมู่บ้านเคหาเอื้ออาทร
บ้านลิพรถนนเทพกษัตรี

อันนี้เป็นจุดที่เราเข้าไปถึงและรถแล่นได้
นี่ดูสิตรงนี้ลำบาก
ส่วนที่อำเภอเมืองครับฝนตกหนักต่อเนื่อง
ตั้งแต่กลางดึกของวันที่สิบแปดต่อเนื่องจนถึงเช้าของวันนี้
ส่งผลให้ปริมาณน้ำในคลองบรังใหญ่
สูงขึ้นอย่างรวดเร็วครับแล้วก็มีปริมาณน้ำจากกระทู้
ไหลมาในเขตเทศบาลนครภูเก็ตอีก
เอ่อขึ้นมาบนผิวการจราจรบริเวณแยกธนาคารชาเตอร์
ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คสำคัญวันนั้นเพิ่งอ่านไปว่าน้ำท่วม
ถนนมนตรีถนนพังงาแล้วก็ย่านเมืองเก่า

ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตสั่งนะครับสั่งการไปยังเทศบาลนครภูเก็ต
ให้เร่งระบายน้ำลงสู่ทะเลเป็นการด่วน
แล้วให้ปภภูเก็ตแจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ในจุดเสี่ยง
เร่งขนย้ายเข้าของขึ้นที่สูง
คุณผู้ชมครับสำหรับฝนที่ตกหนักในช่วงนี้
เป็นผลมาจากพายุไต้ฝุ่นเนสาดฮะ
พัดเข้าสู่ร่องมรสุมผ่านภาคใต้ตอนกลาง
ประกอบกับลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้
ทำให้ภาคใต้ขณะนี้มีฝนตกหนักถึงหนักมากอยู่นะครับ